ไปดูกันต่อนะคะกับอีกหนึ่งเรื่องราวเรียกว่า
ไม่รู้แหละว่ามันสร้างความหวาดภาวะหรือว่ามันสร้างความตื่นตนกอะไรอย่างไร
แต่ว่าชาวบ้านที่หมู่บ้านนี้นะที่รัวบ้านเนี่ยเขาแขวนเสื้อสีแดงกันแบบเยอะแยะเลย

นั้นโบแดง อันนี้เสื้อสีแดง

แม่ทำไมไม่รู้อะไปดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมว่ามันคือ
เรื่องของความเชื่อหรือมันเรื่องอะไรที่ทำให้ชาวบ้านขวัญภาวะกันค่ะ
โอ้ลมลมมา โอ้โห เอาเอา
ที่บ้านดงขวางตะมนตดงมะไฟ
นะคะช่วงนี้ชาวบ้านเนี่ยเอาเสื้อสีแดง
บางบ้านเนี่ยถึงขั้นเอาหมวกกันน็อกมาแขวนก็มีเลยเหมือนกันนะ
เขาก็เชื่อกันนะคะว่าที่นี่เนี่ยนะมันจะต้องมีเรื่องลี้ลับ
นั่นก็คือเรื่องของผีแม่ม่ายที่จะมาอารวาส
เราเคยเล่าสู่กันฟังกันไปในหลายพื้นที่ของจังหวัดภาคอีสานนะ
มันมาอีกแล้วอะค่ะความเชื่อนี้นะคะที่นี่เขาก็มีการเอาเสื้อมาแขวนไว้เหมือนกัน
เพราะอะไรเพราะที่หมู่บ้านแห่งนี้นะมีคนเสียชีวิตติดต่อกันสี่ห้าคน
และทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ชายหมดเลย แล้วเป็นผู้ชายโสดด้วยคุณชนะ
เนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วผีแม่ไม้ต้องอารวาสแน่นอนเลยนะคะ
ชาวบ้านก็ยังให้ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งด้วยว่าบางคนเนี่ยนะตายด้วยอุบัติเหตุ
แต่บางคนตายแบบไม่สมเหตุสมผลนะคะอยู่ดีก็ตายไปเลย

ไม่น่าเชื่อว่าจะตายเห็นอยู่ดีเห็นกันหลัดแบบนี้ก็ตาย
ก็เลยทำให้รู้สึกว่าหวาดภาวะเป็นอย่างมาก
กลัวว่าจะเป็นผีแม่ม่ายนี่แหละที่มาออกเสาะแสวงหาชายโสดไปเป็นสามี
ในช่วงวันวาเลนไทยแบบนี้

เขาก็เลยบอกอะอย่างนี้ละกันนะจะต้องหาวิธีเจรจาสื่อสารกับผีแม่ม่ายหน่อยละกัน
บอกว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชายมีแต่ผู้หญิงกับกระเทยจ้า

บอกเลยอย่างนี้เลยเอาให้ชัดกันไปเลยไม่รู้ผีแม่ม่ายจะอ่านออกไหมล่ะ

ก็ถ้าเขียนแล้วไม่มีคนเสียชีวิตก็แปลว่าอ่านออกค่ะ
ต้องรอดูต้องรอดูนะเป็นวิธีการที่เขาเชื่อกันแบบนั้นแล้วก็ทำกันมาเป็นเวลาร่ำนานนะทำสืบทอดกันมาเป็นความเชื่อที่เขาเล่าสู่กันมา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมมันก็เป็นสิ่งที่ต้องเคารพในความคิดในการตัดสินใจของแต่ละชุมชน

เป็นความเชื่อแหมเราไม่ได้ไปอยู่หมู่บ้านเดียวกับเขานี่

ถ้าเราไปอยู่หมู่บ้านนั้นแล้วเราเจออย่างนั้นเนี่ยอ้าว
ก็ว่าไม่ได้นะเขาสบายใจเขา

ไหมเออเป็นความเชื่อของชาวบ้านเขาแบบ

ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยในบางจังหวัดบางพื้นที่เนี่ย

ว่าเขาเองก็ลงไปในพื้นที่เพื่ออะไรรู้ไหม
เพื่อตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เป็นเรื่องของสาธารณสุขหรือเปล่า
มีการแบบว่า
ใช่มีการติดเชื้ออะไรที่บริเวณนั้นหรือเปล่า
ไปดูแลเรื่องความสะอาดสุขอนามัยของคนในชุมชน
ส่วนเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านก็ต้องปล่อยเข้าไป

ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคุณผู้ชมนะ

หลายที่อย่างที่บอกแหละค่ะเขาก็มีความเชื่อกันแบบนี้อยู่แล้ว
ว่าจะมีผีแม่ม่ายออกมาอารวาสเวลาที่มีผู้ชายในหมู่บ้านเนี่ยเสียชีวิตแบบไม่ทราบสาเหตุติดกันหลายๆคน
เป็นความเชื่อใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ